เนี่ยเหมือนมีข่าวสำหรับสุประโชคจริงๆ เพราะว่าเพิ่งซื้อมาเองไอ้ปืนฉีดแอลกอฮอล์เนี่ย
และออยก็เพิ่งมาเตือนเองด้วยซ้ำออยเตือนว่าซื้อไปไม่มีประโยชน์ฮะ
เสี่ยงอันตรายอีกต่างหากครับทำไงซื้อมาแล้วก็ต้องใช้หรือเปล่า
แต่ตามนี้นะคือมันมีหลายรูปแบบหน้าตามันจะคล้ายๆกันมีหลายยี่ห้อมีหลายรูปแบบนะครับ
แต่วัตถุประสงค์ในการทำงานเหมือนกันคือฉีดพ่นฆ่าเชื้อไม่ว่าจะเป็นฉีดเนี่ย
วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนานาหรือพัสดุที่ส่งมาจดหมายที่ส่งมาที่อาหารที่เขาปิดห่อให้เรียบร้อยนะ
ฉีดพ่นอาหารก็ยังได้แต่อยู่ในถุงนะฮะอาหารอยู่ในถุง
แต่เรื่องนี้เนี่ยออยเตือนแล้วว่ามันไม่ได้มีประโยชน์ใดเลย
ใครเตือนน่ะ ทางเภสัชกรหญิงสุภัทราบุญเสริม ท่านเป็นรักษาราชการแทนรองเลขา
ธิการคณะกรรมการอาหารและยาเป็นรักษาราชการแทนรองเลขาอย.
บอกว่าปืนฉีดแอลกอฮอล์กำลังฮอตใช่ไหมครับใช่ครับกำลังฮอตเลยเหรอ
แต่ไม่แนะนำนะ ทำไมล่ะครับไม่แนะนำให้ซื้อและด้วยความเป็นห่วงจริง
เตือนกันตรงๆ เพราะอะไรฝุ่นเอาละอองฝอยเห็นไหนละอองเนี่ยมันเล็ก มาก อืมค่ะ
ละอองฝอยที่ฉีดไปเนี่ยมันไม่ได้สร้างมันไม่ได้สามารถแก้ปัญหาใดได้เลย
ฆ่าเชื้อโรคไม่ได้ แต่ผมว่าคนที่ซื้อไปคุณสุประโชคด้วยแหละ
แล้วผมเองด้วยก็เข้าใจก่อนนะนี่ว่าโอ๊ยมันกระจายดีจังเลยมันทั่วดีจัง
สงสัยมันจะฆ่าเชื้อได้ทั่ว เออ มันลักษณะแบบเดียวกัน แต่ด้วยความที่มันน้อยกระจายน้อย
แล้วกระจายจนไม่สามารถจะฆ่าเชื้อโรคอะไรได้เอานึกอย่างนี้
สมมุติถ้าเวลาจะฆ่าเชื้อโรคได้น้ำหนึ่งฝาน้ำยาหนึ่งฝาฆ่าเชื้อได้ในพื้นที่พิกัดประมาณนี้
แต่พอมันกระจายไปเนี่ยเหมือนตัวที่มันจะฆ่าเชื้อเนี่ยมันก็ถูกกระจายไปด้วย
ถูกลดทอนกำลังพลไปด้วย ดังนั้นมันจะไปฆ่าเชื้อโรคเนี่ยมันก็เลยไม่สามารถแก้ปัญหาฆ่าเชื้อโรคไม่ได้
ฆ่าเชื้อโรคไม่ได้มันจะมาฆ่าเราฮะทำไมอะถ้าหากไอ้ละอองเนี่ยมันเข้าตาเข้าปาก
เราอาจจะเกิดอาการอักเสบระคายเคืองเวียนหัวคลื่นไส้ระบบทางเดินหายใจมีปัญหาขึ้นมาได้ค่ะ
มันจะมีผลสืบเนื่องอาจจะเป็นสารก่อให้เกิดมะเร็ง

กลัวแล้วพอบอกเนี่ยเริ่มกลัวเลย
ถ้าเป็นแบบนี้นะฮะและถ้าหากมันไปโดนดวงตา
โอกาสที่ตาจะบอดสะสมไปตาจะบอดก็มีสูงเช่นเดียวกัน
ถ้าอย่างนั้นทำยังไงดีไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์แบบนี้
โกรธกันไหมเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์แบบนี้
แล้วใช้ยังไงอะเจลแอลกอฮอล์เจลอะไรต่างเนี่ย
ฉีดมือล้างมือแล้วก็ใช้อุปกรณ์ในการเช็ดถู

กำกับเทราชเช็ดถูในสัดส่วนที่เหมาะสม
จะดีกว่าที่มันมาเป็นละอองละอองแบบนี้ไม่มีประโยชน์ฮะ
ไม่ทันแล้วอะ ซื้อมาแล้วอะ
ปุ้ยยังทันเพราะว่ากำลังจะซื้อ

เบรกเลยนี่ขายต่อพี่เบิร์ตสิคะ

ใช้ไอ้ที่ฟอกกี้ที่ฉีดเนี่ย เออคล้ายๆกันนะ ดีเหมือนกัน